มาดูอีกบ้านหนึ่งคุณผู้ชมนี่มาเป็นฝาแฝดเลยนะคะ
โตไวมากคุณผู้ชมตอนนี้นะคะความน่ารัก
จริงนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะคะนี่ภาพแรก
คุณผู้ชมดูโพสต์ก่อนหน้านี้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งน้องมีก้ามีย่าเนี่ยเขา tag team กันป่วนมากจริงๆค่ะ อยู่บ้านเฉย
นะคะมันธรรมดาไปค่ะขอเล่นแบบพ่อแม่

เห็นกันใส่คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องแฟชั่นของบ้านนี้โอ้โหจัดจ้านจัดจ้านจริงนะคะ
เรียกว่าจัดเต็มจริงคุณพ่อคุณแม่เขาโอ้โหสายแฟร์อยู่แล้วนะคะ
เฟี้ยวฟ้าวกันโอ้โหแล้วก็ยกแข้งยกขาถ่ายรูปกันอยู่หน้าลิฟต์บ้านเขาเองนั่นแหละคุณผู้ชม
แล้วพอฝาแฝดเขาเห็นพ่อแม่ถ่ายรูปกันบ่อยนะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเขาทำตามยังไงค่ะ

สายสตรีทค่ะคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหใส่ออกมาโอ้โหเป๊ะมาก
ท่านั่งเอียงคงเอียงคอเหมือนแม่มากเป๊ะจริงๆค่ะโอ้โฮ อันนี้ดี
เทียบกันให้ดูไปเลยนะคะว่าลูกบ้านนี้เขาถอดแบบพ่อแม่ออกมาเหมือนกันเด๊ะจริง

แบบว่าหน้านิ่งก็คูยกแข้งยกขานิดหน่อย
ทำท่าแบบว่าโพสต์ท่าแบบสายสตรีทอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลยนะ
แฟชั่นได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็มเลยค่ะ
นี่เตรียมแบบไมค์เตรียมกล้องไปสัมภาษณ์แล้วนะเขตนะคะเนี่ย
เป็นแบบซุปตาตัวเล็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
รักดีบ้านนี้พูดภาษาสเปนได้ด้วยนะ ใช่

ว่าข่าวต่อไปขวัญจะอ่านภาษาสเปน
พักก่อนเชอรี่ภาษาธรรมดายังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย